กูไม่ได้แดกฟรี อ่านเบ้อะไรกันมา มา

นี่ ไอ้จัดเดี๋ยวมึงกลับบ้านเลย เอาเปล่าเอาปากไปเรื่อยนะ ไอ้จัดรู้จัก
มึงจะไป
และต้องสร้างพลังแม่งยูมต้องให้ด้วย
แม่โทรไม่ติดเลย
ค่ะ
เรียกมาเลย เรียกมาอีหนู
ค่าอาหารน่ะหมวดมีตังค์จ่าย อยากจะรู้ครับผม
ค่าอาหารเท่าไหร่ พัน ค่าอาหารอย่าง

จารณ์เท่าไหร่ เออ อ๋อ
เจ้าของร้านมางี่เง่ากับผม ทำไม หนู งี่เง่าหนูเคลียร์ให้ฟังแล้วนะคะ คุณเอาชิดมันมาดิ
คิดมาเท่าไหร่ เออ คุณเจ้าของร้านยังไม่
มาให้ผม ผมมีตังค์จ่าย แต่

ผมก็บอกว่าผมอยากรู้ว่าเท่าไหร่ ผมก็ ไม่ได้ไปไอ้นี่เขาหรอก ผมจ่ายเขาไป
ป่ะผมก็จ่ายเขา อืมก็ถามเจ๊เจ้าของร้านว่า บิลนี้เท่าไหร่
เนี่ยกับข้าวเนี่ยตักไม่รู้เพราะผมเพิ่งมา โอเคไม่มีอะไร ไม่เป็นไรจ้ะ ไม่เป็นไร โอเค อ่า ไม่มีอะไร ครับ